การแข่งขันซีเกมกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อวาน
กับสามคะแนนที่ได้มาอย่างเหนื่อยยากจริงแต่เราก็มีโอกาสลุ้นในเกมสุดท้ายต่อครับ
เมื่อวานครับเป็นเกมนัดที่สี่ของทีมชาติไทยนะครับลงเล่นกับสปปลาวครับ
รูปเกมก็อย่างที่คาดการณ์กันนะครับว่าคงไม่ใช่งานง่ายของทีมไทยแน่นอน
และยิ่งมีสภาพฝนนะครับที่ตกลงมาก่อนเกมสนามที่แฉะไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ในช่วงระหว่างเกมเนี่ยก็มีฝนยังคงโปรยปลายลงมาเป็นช่วงเหมือนกัน
ทีมไทยก็เล่นค่อนข้างยากเลยครับบอลตรงกลางนะครับ
เน้นเล่นบอลด้านข้างเป็นหลักแล้วก็พยายามเปลี่ยนบอลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
สุดท้ายนะครับมันมีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นหลายต่อหลายช็อตเหมือนกัน
ก่อนที่ทีมไทยนั้นจะมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมจริงนะครับ

แล้วเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมไทยจะต้องทำอย่างไรในการเล่นเกมนัดสุดท้ายกับทางเวียดนาม
ไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้นะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
หลังจากต้องลุ้นกันหืดขึ้นคอครับ
หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะสปปลาวสองต่อ
อากิรานิชิโนเฮดโค้ชของทีมก็ยอมรับครับว่า
สภาพอากาศทำให้ไม่เอื้ออำนวยต่อการยิงประตูเยอะนะครับ

เต็มที่กับทีมชาติเวียดนามและเก็บสามคะแนนครับ
ทีมชาติไทยลงสนามพบกับสปปลาว
โดยก่อนเกมจากอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นที่ซอย

จนสนามเจิ่งนองไปด้วยน้ำ
ก่อนที่จะแข่งขันได้ตามโปรแกรมเดิม

แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย
ทำให้ไทยยังทำประตูไม่ได้ครับ

กลับมาครึ่งหลังยังเป็นไทยที่บุกต่อเนื่อง

เมื่อสุพนัทเหมือนตาชิปบอลย้อยเข้าประตูไป
ให้ทีมชาติไทยออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
และก่อนหมดเวลาครับทีมไทยได้สวนกลับ
และเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่ไหลให้สุพนัทเหมือนตา
จบเกมไทยชนะ สอง ประตูต่อศูนย์
ทำให้ไทยยังได้ลุ้นถึงเกมสุดท้าย
ส่วนเกมอีกคู่เวียดนามเอาชนะสิงคโปร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์

ทำให้เก็บใช้ชนะได้สี่เกมติดต่อกัน
ขณะที่อินโดนีเซียก็ถล่มเอาชนะบรูไนไป แปด ประตูต่อศูนย์
ทำให้โอกาสเข้ารอบสดใส
สถานการณ์ตารางคะแนนลักษณะเช่นนี้ครับ
เกมหน้าทีมชาติไทยจำเป็นต้องเอาชนะเวียดนามให้ได้

หรืออีกหนึ่งกรณีคือชนะเวียดนามด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้
แต่ต้องลุ้นให้อินโดนีเซียไม่ชนะสปปลาวในเกมสุดท้าย
อากิระนิชิโนะเปิดเผยหลังจบเกมครับว่า
สภาพสนามนั้นไม่เอื้ออำนวยทำให้ยิงได้เพียงสองประตู
แต่ก็เป็นผลการแข่งขันที่รับได้
และน่าจะช่วยสร้างกำลังใจให้กับทีมได้เป็นอย่างดี
ส่วนการเจอกับเวียดนามในวันที่ห้าธันวาคม
จะต้องเตรียมแผนรับมือและเนื่องจากเป็นวันพ่อแห่งชาติ
เชื่อว่านักกีฬาจะมีความฮึกเหิมเพิ่มมากขึ้น
และเพิ่มความมุ่งมั่นให้ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามให้ได้
ขณะที่สุพนัทเหมือนตาก็เปิดเผยครับว่า
สภาพสนามทำให้ทีมเล่นได้ยากขึ้น

เวลาบอลฉลับพื้นอะไรมันฉลับเร็ว
แล้วมันมีที่น้ำขังด้วยอะไรอย่างนี้

ตรงไหนมันจะบอลจะสะดุดจะฉลับเร็วอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เราเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ดูดูของเวียดนามเลยอะไรอย่างนี้.

เพราะว่าวันนี้เขาก็แข่งต่อเราด้วยอะไรอย่างนี้
จะได้ดูว่าเขาเล่นยังไงครับ
เกมระหว่างทีมชาติไทยและเวียดนามในนัดสุดท้าย

เวลา สิบห้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เอาใจช่วยกันต่อนะครับห้าธันวาคมนี้ทีมไทยจะมีโอกาสเข้ารอบหรือไม่นะครับแต่แน่นอนครับมาถึงขนาดนี้นะครับถ้าไม่นับเกมที่พลาดกับอินโดนีเซียถือผลงานของทีมไทยนั้นก็ทำได้ดีขึ้นตามลำดับและหวังว่าจะมาพีคในเกมเจอกับเวียดนามด้วยนะ